มาดูคนหล่อคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
เรื่องความหล่อเนี่ยเถียงไม่ขึ้นจริง
และที่สำคัญเขาบอกว่าดูไปดูมา
หันซ้ายหันขวามองดีเขาคล้ายใครคะคุณ
โผล่กันมาแบบ โทนี่สตาร์ของดิฉัน
ดูดีสิหล่อใกล้กันเลย
แต่พอถามถึงเรื่องแฟนบ้างดีกว่า

เรื่องแฟนสงสัยอยู่ว่าตกลงเป็นใครกันแน่

เห็นบอกว่าเป็นสาวสายแฟชั่น

เพราะว่าฝ่ายหญิงตอนนี้เห็นว่าอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัว
ไม่ได้เป็นคนในวงการซะทีเดียว
ก็เลยไม่อยากจะได้ชื่อว่าเป็นแฟนดาราว่าอย่างนั้นนะคะ
เพื่อนก็ชอบส่งรูปมาเป็นรูปคู่อะไรอย่างนี้
เรื่องหัวใจเป็นไงบ้างคะหลายคนจะได้เห็นรูป
ก็โอเคก็มีไม่ได้มี
ไม่ได้มีอะไรก็คือก็คบกันมาปีกว่า
แล้วก็เพียงแต่ผมไม่ได้เอามาพูด
เพราะเขาก็เป็นคนที่กำลังแบบทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่เนี่ย
ไม่อยากให้เขาไปติดภาพว่าเป็นแฟนดารา

ก็รอดูกันต่อไปนะคะว่าจะลงรูปคู่กันหรือเปล่า